อีกหนึ่งเหตุการณ์ไม่ได้เกิดจากคนเมาแต่ว่าก็มีผู้เสียชีวิตนะ
ต้องฝากย้ำเตือนนะฮะมีคุณพ่อคุณแม่ขับกระบะไปจอดข้างทาง
แถวตลาดนกฮูกปฐุมธานีแล้วให้ลูกสาววัยสามขวบ
เดินตามหลังเพื่อข้ามถนนไปรถกระบะวิ่งมาทางตรง
ไม่เห็นทับเด็กคนนี้เสียชีวิตคาที่ครับ
ตำรวจสภปากครองรังสิตเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์กระบาดทับร่างของหนูน้อยวัยสามขวบกับสี่เดือนนะครับ
เสียชีวิตคาที่เลยบริเวณตลาดนกฮูกสองตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุม
มีผู้เสียชีวิตก็คือเด็กหญิงชะนินทิพย์ตั้งพิพัฒน์ภัยบูลหรือว่าน้องมะลิอายุสามขวบสี่เดือน
สภาพศพนั้นมีรอยแผลที่ศีรษะเพราะว่าถูกรถกระบาดนั้นทับ
ใกล้กับล้อรถยี่ห้อฟอร์ดไฮเลนเดอร์สีบรอนเงินทะเบียนสองทพเท่าถอถุงหนึ่งหนึ่งสี่สองกรุงเทพมหานคร
รถคันนี้มีนางสาวอำพรรัฐสุขสำราญอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับมา
หลังทราบว่าตัวเองนั้นขับรถทับเด็กตายก็ถึงกับเป็นลมล้มพับไปเลยนะครับ
ทางด้านพ่อแม่ของเด็กนะฮะก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยขับรถมา
ต้องการจะมาซื้อของที่นี่นะฮะ
ครอบครัวเนี่ยมาตลาดมาซื้อของระหว่างที่ขับรถไปจอด
จังหวะนั้นเนี่ยมีการเปิดประตูน้องมะลิเนี่ยลงจากรถแล้วก็วิ่งออกไปที่ทางถนนนะ

แต่น้องเนี่ยอาจจะคือตัวเล็กอะนะอายุนิดเดียว
แล้วก็รถสูงหน่อยมองไม่เห็นครับ
ถึงแม้น้องเดินตามหลังพ่อไปแต่รถคันนี้มองไม่เห็นทับร่างน้องเสียชีวิตขาดที่
พนักงานสอบสวนก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบันทึกภาพทั้งหมดเป็นหลักฐาน
มีการเชิญคนขับกระบะคนนี้คนนี้นะฮะไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เพื่อไปหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็มอบร่างของน้องที่เสียชีวิตนั้นให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันอยู่
ไปส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อตรวจสอบสาเหตุการตายต่อไป
รถต้องระวังด้วยนะ ใช่แล้วเด็กสามขวบสี่เดือนเองคือพ่อแม่เนี่ยต้องไม่ปล่อยเลยนะต้องอุ้มข้ามเลย
กระบะมันสูงไงแล้วหัวน้องไม่ได้พ้นกระบะมาเลยนะ